ท่านผู้ชมครับมีชาวบ้านที่ชนบุรีนะฮะเขาไปเจอหม้อสองหม้อนะครับ
เป็นหม้อดินเผาแล้วก็ปิดด้วยผ้าสีแดงมาสองใบเห็นไหม
แล้วลอยมาตามน้ำแบบเนี้ย เป็นใครเห็นก็ภาวะ ใช่ใช่
ใครจะไปกล้าเปิดดู เออนี่ฮะ กลัวเอ๊ะจะเป็นอะไรอาถงอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า จริงจริง
นี่ครับท่านผู้ชมครับสองใบนี้นะครับลอยมาที่คลองส่งน้ำชลประธาน
ข้างอ่างเก็บน้ำบางพระตะบนบางพระอำเภอศรีรชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
ชาวบ้านไปเจอนะฮะเจอหกโมงเย็นที่ผ่านมานี่เอง
อ่าทีนี้ก็กลัวแล้วฮะก็ไม่กล้าหยิบไม่กล้าจับกันนะครับ
เพราะเกรงว่าจะเป็นหม้อสะกดวิญญาณอะไรหรือเปล่านะครับ
ไปตามกู้ภัยมานะฮะไปแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยหน่อยให้มาเก็บขึ้นมาหน่อย
กู้ภัยเขาก็มาทำตามหน้าที่มันก็เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นใช่ไหม
จำได้ที่กู้ภัยไปเก็บแล้วเปิดแล้วแบบ ใช่
เหมือนต้องเอาไปคืนวิญญาณอะไรเนี่ยนะ
เอาเป็นว่าเขาก็ต้องมากู้มาเก็บแล้วครับเผื่อข้างในจะมีสิ่งของที่มันแบบผิดปกติ
ผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่านะครับเอาสองใบนี้มาแต่เพื่อความสบายใจ
เอาหม้อดินเผาสองใบไปให้พระที่วัดก่อนนะครับ พระที่วัด ตะโปธารามที่ตะบนบางพระนะครับ
ให้ท่านช่วยทำพิธีเปิดผ้าแดงให้อืมเพราะไม่มีใครกล้าเปิดค่ะ
หลวงพ่อท่านก็สวดมนต์แล้วก็เปิดผ้าแดงออกมาปรากฏว่าในหม้อเป็นกระดาษที่เขียนด้วยอักษรภาษาจีนนะฮะ
แล้วมีพวกกระดาษเงินกระดาษทองไม่มีโครงกระดูกมนุษย์
ไม่มีสิ่งของผิดกฎหมายเครื่องรางของขลังมนต์ดำอะไรทั้งสิ้น
จากนั้นเพื่อความสบายใจนะฮะพระท่านก็ทำพิธีสวดบังสกุลให้นะครับ
ทิศส่วนกุศลให้กับสิ่งของในหม้อแล้วก็เอาไปทุบทำลาย
เอาไปเผาในกองเพลิงนะหม้อนี้คืออะไรสรุปแล้วเนี่ยนะครับ

มันเป็นการพกของเจ้าศาลเจ้านะศาลเจ้า ใช่ แค่ว่าเป็นเป็นของศาลเจ้าใช่ไหมครับ
แล้วมีกระดูกมีอะไรไหมฮะ ไม่มีไม่มีมีแต่ใบเงินใบทองมีแต่หู
มีแต่พวกผูกกันจีน อืมถ้าว่าเป็นศาลเจ้าคนจีนใช่ไหมครับ
อย่างนี้ถือว่าเป็นเอ่อทำของทำอะไรไม่ดีอะนะ
แต่ว่า เขาให้เจ้ามาทำแล้วก็ผูกมัดมาอย่างนี้ไหม
มันก็คล้ายเหมือนสะกดวิญญาณนะ
อืมแต่ไม่รู้ว่าลอยมายังไงอะนะ
เผาเรียบร้อยแล้วนะครับชาวบ้านที่ไปเจอบอกว่านี่เจอ
หกโมงเย็นยังดีนะค่ะเจอค่ำมืดกว่านี้เนี่ย
โอ้โหสงสัยภาวะกว่านี้อีก
แหกันครับผม อ๋อมาเวงหาหาปลากันนะนะ
ป่าหาปลาในคลองนะครับผมแล้วก็เดินเลี่ยงมา
คือก่อนหน้านี้มาก็ไม่เจอใช่ไหมพี่ เพิ่งมา

เหวี่ยงแหเจอรีบแจ้งกู้ภัย
มีชาวบ้านอีกคนนึงบอกกับทีมข่าวของเรา
บอกโอ้ผมเจอมาสองวันแล้วผมยังเฉยเลย
ไม่กล้าเก็บขึ้นมาไม่กล้าเปิดไง